ก่อนจะเล่าข่าวต่อไปนี้ต้องถามคุณดาวก่อนว่า

ไม่แน่ใจอย่างแรกเลยไม่แน่ใจว่าตัวเองจะตั้งสติได้ไหม

แต่ก็จะพยายามพยายามตั้งสติแล้วก็
เราจะทำยังไงให้คนคนนี้ถูกตำรวจจับให้ได้
เหมือนน้องคนที่เขาอยู่ในคลิปเขามีสติ

เป็นหลักฐานมัดตัวสุดท้ายถูกจับได้

เขาบอกว่าอ้างบอกว่าทำไปโดยที่ไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไป

แต่ทำมาแล้วที่อย่างที่บอกไปว่าประมาณ
รอบสองสามเดือนที่ผ่านมาไม่รู้ตัวเลยนะ
เลยมันลั่นมันลั่น

จับหน้าอกผู้หญิงเป็นนักศึกษาคนหนึ่ง
ภาพนี้เลยบนรถเมย์ว่าเขาบอกไม่รู้ตัว
มือแบบไปเองแบบนั้นนะ ผลตำรวจตรีสมพงษ์ชิงดวงครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่าหลังปรากฏคลิปเป็นข่าว
ตำรวจก็รวบรวมหลักฐานขออนุมัติหมายจับนะฮะ
แล้วก็ประสานชุดสืบสวนติดตามสุดท้ายจับตัวได้ที่บ้านพักคาหนังคาเขาเลยนะครับ
สอบส่วนผู้ต้องหาก็รับสารภาพบอกว่าเขาเนี่ยทำอาชีพเหมือนทำหลายอย่างนะฮะ
ก็แจกใบปิวด้วยไปรับจ้างยืนถือป้ายในสนามบินด้วย
รับจ้างทั่วไปอะไรก็ได้ อะไรแล้วเวลาไปต้องนั่งรถเมย์ไป ค่ะ

จากนั้นพอนั่งรถเมย์ก็เริ่ม

เบาะบ้างไปแอบจับหน้าอกผู้หญิงบ้าง
ทำมาแล้วยี่สิบสามสิบครั้งฮะ

เพราะว่าบางคนก็อายเนอะ

บอกว่ามีผู้เสียหายบางคนเคยลุกขึ้นโวยวาย

แล้วเขาเนี่ยตอบกลับไปเลยนะ
พูดสวนกลับไปคิดไปเองหรือเปล่า
ยิ่งทำให้ผู้หญิงรู้สึกอาย

ทำได้ก็ทำอีกทำเรื่อยมา

พอจับมาได้นี่ครับหมวกก็ยังใส่
เหมือนวันที่ทำพฤติกรรมกับผู้หญิง

ผู้ต้องหาเคยมีประวัติกระทำความผิดมาแล้ว
ในข้อหาทำให้ผู้อื่นอับอายต่อหน้าธารกำนัน

ประมาณสักสามทุ่มเกือบครึ่งเนี่ยก็ไปก่อเหตุที่ป้ายรถเมย์แถวดอนเมืองแถวหน้าหมู่บ้านธนินทร
ก็เป็นมือออกมาคลิปนี้พอน้องผู้หญิงเขาเขามีหลักฐานเขาก็หันไปถามว่ามือคุณอะทำอะไร เขาก็บอกเขาไม่ได้

นั่นแหละเขาชอบปฏิเสธผู้หญิงก็เลยอาย
แต่ว่าน้องคนนี้เขามีสติไงถ่ายคลิปไปเลย

แล้วก็จะมีผู้เสียหายรายอื่นอีก

ออกมาพูดแล้ว ไปแจ้งความเพิ่มเติมด้วยนะคะ